เจ็ดโมงหกนาทีแล้วครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของลูกช้างป่าตัวน้อยนะฮะ
ร่าเริงสนุกสนานครับพังชาวาแก้วคุณผู้ชมจำได้ไหมมันเคยตกลงไปในบ่อเกลอะ
แล้วก็บาดเจ็บนะหลงฝูงมา ตอนนั้นผอมมากเลยเพราะยังเด็กมาก
ก็ไม่ออกมาเอากลับไปอะก็ต้องออกขึ้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปจับขึ้นมาแล้วก็อนุบาลเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ส่งไปอยู่ที่สุรินทร์นะฮะไปให้แม่เลี้ยงช้างให้นมจนหายดี
ตอนนี้ร่าเริงมากเลยนะฮะไปดูหน้าตากันหน่อยนะฮะ
ช้างน้อยพังชาวาแก้วเข้ารับการรักษาแล้วก็อนุบาลอยู่ที่โครงการคชอาณาจักร
องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์บ้านภูดินตำบลกระโพอำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์ก็เกือบสองเดือนแล้วดูสิ
แม่วิ่งเล่นแล้วนะครับมีสัตวแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็มีช้างแม่เลี้ยงคอยให้นมด้วยทำให้ชาบาแก้วเนี่ยสุขภาพดีขึ้นสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นตามลำดับนะฮะ
ช้างเขาก็มีช้างแม่เลี้ยงเหมือนกันเนอะนะฮะช้างน้อยมีอาการร่ามเริงครับวิ่งซุกซนในคอกเล่นน้ำ
หยอกล้อกับควานช้างสนิทสนมกันมากเลย แม้เสมือนเป็นลูกหมาลูกแมว นี่เล่นน้ำเล่นน้ำ
ดูดูดูสิดูสิช่างอ้อนจริงเลย เออมีไปอ้อนเขาด้วยนะคือมันก็น่ารักนะคนเห็นก็เอ็นดูแล้วก็ประทับใจมากเลยนะครับ
อีกทั้งยังเข้าไปเข้ากันได้กับช้างแม่เลี้ยงด้วยแล้วก็ช้างรุ่นพี่เป็นอย่างดีเลยนะฮะ
ในขณะเดียวกันที่เจ้าหน้าที่เขายังคงให้นมผงอยู่นะฮะเป็นนมผงสำหรับเด็กสลับกับการให้นมของช้างแม่เลี้ยงต่อเนื่องกันทุกวันครับ
แต่ว่าก็อยากจะบอกนะคุณผู้ชมที่สนใจครับที่ต้องการจะช่วยก็บริจาคอาหารเสริมได้ครับ
ที่ไปบำรุงนมให้กับช้างแม่เลี้ยงเช่นกล้วยฟักทองสับปะรดนะฮะ
ใครมี ทุนทรัพย์มีโอกาสก็เข้าไปบริจาคได้เพื่อไม่ให้ช้างแม่เลี้ยงนั้นซุดโทรม
เพราะว่านอกจากจะให้นมพังชาบาแก้วแล้วเนี่ยมันยังมีลูกช้างป่าอีกมากมาย
แล้วก็เป็นลูกของของช้างแม่เลี้ยงเองด้วยต้องให้นมด้วยก็คือร่างกายก็คือต้องแบบให้นมเยอะนะฮะ
เอาบริจาคกันหน่อยนะครับ ทีนี้มาดูที่ฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปพบลูกช้างป่าแบบนี้คุณผู้ชมมันพลัดหลงมา
ช้างป่าตัวนี้อายุสักประมาณสี่เดือนค่ะเดินวนไปเวียนมาอยู่ในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
ในบ้านหนองประซิลตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบ
รวมไปถึงอีกจุดหนึ่งก็คือบ้านโป่งเจริญตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชายเขต
ส่วนสาเหตุคาดกันว่า น่าจะมีชาวบ้านนะคะไปจุดระเบิดปิงปองขับไล่
ช้างมันก็เลยแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางแบบนี้
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้มีการติดตามแล้วก็เฝ้าระวังโดยจะปล่อยให้ลูกช้างเป็นช้างป่า
หากินตามธรรมชาติเพื่อรอโขลงช้างป่ามารับ
แล้วก็จะประเมินความเหมาะสมเพื่อตรวจสุขภาพของลูกช้างป่าที่พลัดหลงมาเป็นการด่วนด้วยค่ะ